อื้อหือ สภาพรถสองคันเนี่ยนะคะพอชนกันเสร็จแล้วแล้วเขามาดูสภาพเนี่ย
คือรถทั้งสองคันพังยับเยินทั้งคู่ค่ะแต่คนขับเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อย
นะก็ถือว่าไม่เป็นอะไรมากนะคะนี่คือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สี่แยกซอยแปด
สาย สิบเอ็ด อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
สี่แยกแบบนี้เนี่ยโอ้โหประจำเลยนะคุณนัทพงศ์

แล้วคุณผู้ชมดูนะสภาพของสี่แยกเนี่ย
มันไม่มีไฟแดงไม่มีไฟเขียวไฟแดงมีแต่ไฟกระพริบ

มันมีแค่นี้มันมีแค่นี้เองแล้วก็เขาบอกว่า
ตรงก่อนจะถึงแยกเนี่ยมันจะมีการติดตั้งป้ายแจ้งเตือน
ให้ระวังข้างหน้ามีแยกแล้วมีไฟกระพริบเตือน
แต่อุปกรณ์เท่านี้สัญญาณแค่นี้ค่ะ
คือเขาบอกว่าพฤติกรรมการขับรถพอเขาไปตรวจสอบ
คือคนขับรถแต่ละคนก็พฤติกรรมไม่เหมือนกัน
บางคันพอเห็นป้ายเตือนก็ชะลอ
พอแล้วก็ขับผ่านแยกด้วยความระมัดระวัง
แต่บางคันไม่ได้อ่านด้วยซ้ำไป
ชะลอรถขับผ่านแยกเลยเกือบจะชนกันก็มี
แต่ที่อุบัติเหตุเนี่ยก็บ่อยเลยค่ะ
ชาวบ้านบอกแยกนี้ชนกันบ่อยเห็นจนชินแล้วค่ะนะคะ
เนี่ยค่ะก็เคยมีการขอติดสัญญาณไฟ
แต่ก็ได้รับคำตอบว่าทำไม่ได้เพราะเป็นถนนซอย
เพราะฉะนั้นชาวบ้านก็เลยฝากเตือนค่ะ
คนที่อยู่แยกนี้นะเขาก็บอกว่า
ขับรถผ่านมาแถวอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
แล้วเจอทางแยกแบบนี้เยอะเลยนะคะ
ก็ขอให้ชะลอความเร็วดูทางให้ปลอดภัยก่อน
แล้วค่อยขับข้ามแยกจะได้ป้องกันอุบัติเหตุด้วยค่ะ
แต่ถ้ามันมีแยกแบบนี้เยอะเราต้องชะลอทุกแยก
คนขับรถก็อาจจะต้องลำบากนิดนึง นะคะ ฮะ
ถ้าเป็นไปได้นี่ถ้าติดสัญญาณไฟก็อาจจะช่วยบรรเทาได้เยอะนะคะ